มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีหน่อย
คราวนี้เนี่ยเป็นรถฟอร์จูเนอร์
ขับมาแล้วเสียหลักไปพุ่งชนรถเก๋ง ครับ
แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้
ขับมาด้วยความเร็วคือเสียหลักไปพุ่งชนรถเก๋ง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
เออเกือบจะไปเฉียวรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
หลังจากนั้นคือขับหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เกิดขึ้นตอนตีห้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
ในซอยศรีราชานครซอยหนึ่งอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นางพวงทองรัตนมาโลอายุสี่สิบสองปี
ที่เป็นเจ้าของรถเก๋งสีขาวคันที่เสียหาย
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรศรีราชา
แล้วก็เอาคลิปนี้ค่ะคลิปจากกล้องวงจรปิด
ไปให้กับพนักงานสอบสวนไว้เป็นหลักฐาน
เจ้าของรถที่เสียหายเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น

แล้วก่อนเกิดเหตุขับรถคันนี้
รถนิสสันโนตสีขาวทะเบียนหกกไก่ลจุฬาสามแปด
กรุงเทพมหานครมาจอดไว้ริมถนน
ก็จุดตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับร้านของเธอค่ะ
หลังจากนั้นก็เข้าไปในร้านไม่นานเนี่ย
ได้ยินเสียงโครมคือเหมือนรถชน
วิ่งออกมาดูปรากฏว่ารถเธอเนี่ย
ถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย
แต่ก็หารถที่ชนรถเธอไม่เจอ
เพราะว่าตอนนั้นฟอร์จูเนอร์คือขับไปแล้ว
ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ไปเห็นรถฟอร์จูเนอร์นี้แหละค่ะสีบรอน
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนคือขับมาเร็วมาก
พอถึงจุดที่เกิดเหตุก็เสียหลักมาพุ่งชนท้ายรถเธอ

นางพวงทองเนี่ยนะคะก็ฝากไปถึงคนขับรถ
ฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์บอกว่าอยากให้กลับมารับผิดชอบ
มาแสดงความเป็นคนกล้าที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่กระทำลงไปด้วย
ส่วนตอนนี้ตำรวจก็เร่งสืบสวนติดตามตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์
มาสอบสวนดำเนินคดีนะคะ